มันก็หลายๆเรื่องเนี่ยมันก็เหมาะกับการฉายในพื้นที่ที่ไม่ต้องใหญ่โต
แต่มีความใกล้ชิดกันแล้วก็เอื้อให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับมันมากขึ้น
หมายถึงว่าดูเสร็จสามารถนั่งคุยกันได้
Stop it from happening. Right here. เราเห็นเห็นกลุ่มคนจำนวนจำนวนหนึ่งที่โผล่บนหน้าโซเชียลมีเดียเราว่าเฮ้ย
มันมีกลุ่มคนที่เขายัง happy อยู่นะดูหนังเสร็จ กับเพื่อน
ไปนั่งกินนั่งคุยกันต่อยาวๆ แค่หลายพันแต่พอทำออกมาเนี่ยกลับรู้สึกว่ามัน
อาจจะไม่ได้แพร่หลายขนาดนั้น แต่ตอนนี้อาจจะกลับมาแพร่หลายอีกครั้ง ได้ จริงๆคงไม่ได้คุยเรื่องหนังอย่างเดียวหรอก
แต่ว่าหนังที่เขาคุยเขาเพิ่งดูกันมาเนี่ย
มันพาเขาคุยถึงเรื่องต่างๆได้
ที่เกี่ยวข้องกับหนังและเกี่ยวข้องกับชีวิตเขา
แล้วก็เกี่ยวข้องกับโลกรอบตัวเขา
เราก็เลยให้มันมีที่แบบเนี้ยก็เลยมองว่าเออเราจะทำที่แบบเนี้ยขึ้นมา
ในนาม Doc Club เนี่ยมันก็หลายๆเรื่องเนี่ย
มันก็เหมาะกับการฉายในพื้นที่ที่ไม่ต้องใหญ่โต

แล้วก็เอื้อให้เราได้ใช้เวลาอยู่กับมันมากขึ้น
หมายถึงว่าดูเสร็จสามารถนั่งคุยกันได้
สามารถนำเสนอคอนเทนต์ได้นำเสนอกิจกรรม
เป็นที่ที่ให้คนที่สนใจอะไรแบบนี้คล้ายๆกันอะมาเจอกันอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นสิ่งที่เป็นความใฝ่ฝันเรามาตล

ก็พวกมันคิดว่านี้คงเป็นหลังด้วย

เราผูกพันกับวัฒนธรรมการดูหนังแบบนี้
ลักษณะที่มันเป็นฟิล์มคลับเล็กๆอะไรแบบเนี้ย
ไอ้พื้นที่ที่มันบริหารจัดการโดยคนที่เขารักในคอนเทนต์ที่เขาเอามาเนี่ย
มันจะมีลักษณะเฉพาะมีเสน่ห์บางอย่าง
แล้วก็แล้วเราก็ชอบเวลาที่เราไปดูหนังที่มันแปลกแตกต่างจากหนังทั่วๆไปใช่ไหม
โดยเฉพาะถ้าดูเสร็จแล้วมันมีการได้ฟังเขาพูดคุยกัน
หรือว่าคนทำงานมาแชร์ความคิดอะไรเงี้ย

พอรู้สึกเหมือนแบบโหมันทั้งบันเทิงมันทั้งแบบเปิดโลก
เราก็มองว่าเออไอจุดสตาร์ทเนี้ยเราจะได้กลุ่มคน ที่มาดูหนัง
และเป็นหนังในแนวทางที่ไม่ใช่กระแสหลัก
และกลุ่มเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างจะต้องการต้องการ เวลาหลังจากดูหนังเสร็จแล้ว
เรายังมีอะไรติดค้างอยากจะคุยกับเพื่อนอยากจะคุยอะไรเงี้ย
มันจะตอบสนองกลุ่มนี้ได้เป็นกลุ่มแรก
ผมเชื่อว่านะฮะว่าคนดูหนังที่มันคอเดียวกันเนี่ย

คุยไปคุยมาเจอหน้ากันไปเจอหน้ากันมา
เดี๋ยวได้คุยกันแล้วมันก็จะ ไอ้ไอ้ต่อยอดบทสนทนา
มันเกิดขึ้นมาเองโดยธรรมชาติ

มันหายไปเรื่อยๆในบ้านเรามันมีน้อยลงน้อยลง
แต่เราคิดว่าไอ้ประเทศที่วัฒนธรรมภาพยนตร์มันแข็งแรงอะ
มันจำเป็นต้องมีพื้นที่แบบนี้
เพราะว่าหนังมันไม่ใช่แค่แบบใช้เวลาใช้เงินให้หมดไป
แต่มันเป็นเรื่องของแบบสติปัญญาเรื่องของความรู้สึก

ดังนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากให้ที่เนี่ยมัน
เราก็ได้อะไรเยอะแยะจากการโตมาในวัฒนธรรมแบบนี้
เราก็รู้สึกว่าไอ้วัฒนธรรมการดูหนังแบบเนี้ย

แล้วก็จริงๆวัฒนธรรมมันเป็นเรื่องสำคัญของของทุกสังคม
คือประเทศมันจะเจริญไม่ได้ถ้ามันไม่มีวัฒนธรรมที่แข็งแรง
นั้นเราเป็นส่วนหนึ่งเราก็อยากจะทำให้มันเป็นแบบนี้